สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ร้อนฉ่าไปทั้งวงการกระบวนการยุติธรรมเลยครับ
โดยเฉพาะตำรวจ อายการ กับคลิปของแป้งนาโนด
ที่ออกมาสองชุดสองคลิป เปิดโปงพฤติกรรมความไม่ชอบมาพากล
ของตำรวจอัยการที่เกี่ยวข้องกับคดีของเขา แล้วก็ทิ้งบอมว่า
ต้องดำเนินคดีกับตำรวจอัยการพวกนั้นด้วย เขาถึงจะยอมมอบตัว
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงติดตามประเด็นนี้มาอย่างต่อเนื่อง
แล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไร คำถามคือ
สังคมไทยควรจะคิดยังไงกับเรื่องนี้ ระหว่างว่าหนึ่ง
คำพูดของนักโทษของผู้ต้องหา อย่าไปให้น้ำหนัก
อย่าไปฟัง เราไปฟังนักโทษพูดไม่ได้
สองถึงจะเป็นคำพูดของนักโทษแต่ถ้าคำพูดนั้น เป็นเรื่องจริงล่ะ
ฝ่ายที่เกี่ยวข้องควรจะเอาความจริงมา ทำอะไรยังไงไหม
นี่คือคำถาม ถามลึกไปอีกว่าควรจะต้องรื้อคดีใหม่ไหม
สอบกันใหม่ไหม เพื่อเอาโทษกับคนที่ร่วมกระบวนการ
ตำรวจอัยการที่เกี่ยวข้อง ล่าสุดฝ่ายอัยการดูเหมือนว่าจะขยับตัวแล้ว
แต่ฝ่ายตำรวจยังสงวนท่าทีอยู่ ผบตรออกจากอาการหงุดหงิด
เพราะว่าเห็นคนเชียร์เสียแป้ง ที่จริงคนไม่ได้เชียร์หรอกครับ
แต่คนฟังคลิปแล้วเนี่ยอยากจะให้ความจริงปรากฏออกมา
ก็ให้ความสำคัญกับคลิปนี้ เรื่องแบบนี้ต้องคุยกับคนนี้ครับ
พันตำรวจเอก วิรุธศิริสวัสดิบุตร
เลขาธิการสถาบันปฏิรูปเพื่อกระบวนการยุติธรรม ท่านเข้ามาหรือยังครับ
ครับ สวัสดีครับท่านสุภาพครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ เชิญฮะ ครับ
พันตำรวจเอกวิรุธคิดยังไงเอาอย่างนี้ก่อน
คิดยังไงกับคลิปเสียแป้ง ถามกันกว้างๆอย่างนี้ก่อน
เอ่อผมว่าเสียแป้งเนี่ยนะฮะตอนนี้แป้งนาโนตเนี่ยนะฮะ
มีความสำคัญในฐานะที่เป็นพยานนะครับเป็นประจักษ์พยาน
รู้เห็นการกระทำความผิดของคนนะฮะที่เกี่ยวข้อง
จำนวนหนึ่งที่อายการได้สั่งไม่ฟ้องไปนะครับ
ผมคิดว่ามันเป็นธรรมดาที่เขาจะเรียกร้องหาความเป็นธรรม
หนังสืออะไรตามที่เขาพูดนะมากมาย แต่มันไม่เกิดผลนะฮะ ครับ
เขาเป็นวิธีหนึ่งที่เขาใช้ก็คือหลบหนีที่คุมขังแล้วก็ไปอัดคลิปแบบนี้
นะฮะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
อย่าไปมองเรื่องประวัติเอาเฉพาะเรื่องนี้ เขาไม่ ได้ บอกว่าเขาไม่ได้ ทำผิด คือ ต้องแยกกันก่อนว่า
เขาทำความผิดก็ทำความผิดไป โทษ ติดคุกก็ให้ติดคุกไปใช่ครับ
แต่ว่าอย่ามาปนกันว่าเมื่อคนทำความผิดออกมาพูดอะไรแล้วเนี่ย
เราไม่ควรจะไปสนใจไม่ควรอย่างนั้น ถูกต้องครับ ครับ
แต่เขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ทำผิดนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันมีคนทำกับเขาอีกตั้งเยอะแยะ
ทำไมมันถึงไม่โดนฟ้อง ใช่ไหมครับนี่คือความไม่เป็นธรรม อืมอืม
การที่เขาหลบหนีที่คุมขังเนี่ยเขาไม่ได้หวังจะหนี
ไปให้พ้นจากการคุมขังนะฮะซึ่งตามโทษที่เขาได้รับ
แต่เขาต้องการออกมาเพื่อแสวงหาความยุติธรรม นะฮะ แล้วก็ความจริงตอนนี้
ประกันตัวเหมือนหลายหลายคนแต่เขาก็ไม่ถูกนะฮะ
ไม่รับการประกันก็ทำให้เขาต้องติดคุกล่วงหน้าไปก่อนครับ
ครับ ทีนี้แยกออกมาอัยการ อัยการนั่นดูเหมือนว่าจะขยับตัวแล้วล่ะ
เพราะเห็นกระแสสังคม เห็นอะไรต่ออะไรหลายอย่างเริ่มขยับตัวแล้ว
พันตำรวจเอกวิรุธคิดว่าอัยการควรจะต้องทำยังไงเรื่องนี้
อายการขยับตัวก็ทำอะไรไม่ได้ครับอาจารย์สุภาพเห็นบอกว่าจะมีการเอาสำนวน
เรียกสำนวนมาวิเคราะห์เหรอฮะก็วิเคราะห์ไปตามเอกสารนะฮะ
เพราะความเป็นจริงที่ในแป้งเขาพูดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสำนวน
นี่คือจุดอ่อนนะฮะจุดดับของกระบวนการยุติธรรมไทย
ที่ข้อเท็จจริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสำนวน

แล้วถ้าจะสอบใหม่ล่ะถ้าจะสอบใหม่อัยการขอให้ตำรวจสอบใหม่นี่ทำได้ไหม
แต่ต้องสรุปตีความซะว่ามันเป็นมีพยากฐานใหม่
ก็คือคำพูดของแป้งเนี่ยนะฮะไปถือเป็นหลักฐานใหม่
ที่จะนำไปสู่การลงโทษนะฮะกับผู้กระทำความผิดได้
ก็สามารถสอบสวนใหม่ได้
ไม่ใช่ว่าเรียกว่ารื้อคดีใหม่นะครับ

แต่ในข้อเท็จจริงประเทศเราเนี่ยอะไรที่อายการ
ไม่ฟ้องมันก็เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันก็จบไปแล้ว
ทีนี้แต่เมื่อแป้งเขาพูดอย่างนี้ก็สามารถสอบสวนใหม่ได้ครับเชิญ
ทีนี้ตำรวจจะถูกตำหนิไหม
ว่าไปเอาคำพูดของนักโทษผู้ต้องหามาเป็นเหตุให้สอบสวน
ยุ่งยากวุ่นวายสับสน ทำให้มีความรู้สึกว่า
ตำรวจไปเต้นตามนักโทษไหม ไม่ไม่หรอกครับ
ถ้าตำรวจที่สุจริตเขาจะไม่คิดอย่างนั้นนะครับ
แต่ตำรวจที่ไม่สุจริตนะฮะและคิดปกป้องพวกเดียวกัน
อะไรทำไว้นะฮะแล้วก็อยากจะปกปิดเอาไว้
ไม่อยากจะไปฟังอะไรทั้งสิ้นหลักฐานมงหลักฐานใหม่เนี่ย
ก็จะปกปิดหมดไม่ยอมรับรู้รับฟัง นะครับ ครับ ฮะ
คดีใหม่ก็คงไม่ได้ผลอะไรเพราะเบอร์แป้ง
อาจจะไม่รู้จะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าด้วยซ้ำไป
หนึ่งคดีมันนานแล้วแล้วก็สองหลักฐานมันไม่อยู่ในสำนวน

ผมเชื่อว่าคำพูดของแป้งเพราะว่าเขาเป็นประจักษ์พยานนะครับ
ที่เขารู้เห็นหนึ่งการสั่งใช้วานให้ไปทำ
จะผิดไม่ผิดรู้อะไรไม่รู้แต่ว่าหลายคนก็อยู่ในที่เกิดเหตุ
บางคนไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแต่ก็มีการสั่งมีคำพูด
แล้วทำไมคนพวกนี้จึงไม่ถูกฟ้องต่อสาร
อืมอืมอืมอืม
ตอนนี้ที่พูดกันมากก็คือว่าตำรวจแตกกัน ครับ
มีข่าวถึงขนาดว่า แป้งเนี่ยมาอยู่ในมือของตำรวจแล้ว
แล้วก็ปล่อยให้หลุดไปอีก แล้วก็ทำให้ตำรวจเป็นร้อยร้อย
ใช้เงินเป็นล้านล้านตามล่ากันอยู่อย่างนั้นมัน
ในฐานะท่านเป็นตำรวจเนี่ยท่านคิดยังไง
ผมคิดว่ามันก็เราก็ไม่รู้นะฮะว่าตำรวจจับได้หรือเปล่า
ผมประเมินดูก็ยังไม่น่าแต่ว่าตามที่แป้งเขาพูดเนี่ยนะฮะ
ก็มีการยิงใส่เขามีการยิงใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงใส่เขานะฮะ
พบตรควรตอบว่าจริงไหมตามที่แป้งเขาพูด
แต่ก็แน่นอนแหละครับตำรวจผู้ใหญ่เขาก็บอกไม่มี
มีเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้อะไรก็ว่าไปตอนนี้ต้องตั้งคำถามว่า
ระหว่างคำพูดของแป้งกับคำพูดของตำรวจผู้ใหญ่ ประชาชนเชื่อใครมากกว่ากันหรอครับ เออ
ประชาชนเชื่อใครมากกว่ากัน ครับผมไม่เชื่อแป้งมากกว่า
แล้วทีนี้มันจะยังไงต่อ มันจะยังไงต่อเพราะว่าตอนนี้กองกำลังส่วนหนึ่งก็สั่งระงับ
สั่งถอนกองกำลังส่วนหนึ่งก็คล้ายๆกับว่าให้เดินหน้าต่อไปแล้วจะยังไง
มันจะมันจะจบยังไง ต้องหันมาให้ความสำคัญกับแป้งในฐานะที่เป็นประจักษ์พยานที่จะดำเนินคดี นะฮะ
หรือสอบสวนใหม่เป็นหลักต้องพยายามคุ้มครองชีวิตเขาไม่ใช่ตามล่าเขานะฮะ
ซึ่งการตามล่าเนี่ยนะฮะแม้จะไม่ได้ตั้งใจที่จะไปกระทำ
แต่มันก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดอะไรกันถึงชีวิตได้อืม
ตอนนี้ผมคิดว่าถ้าผู้ใหญ่นะฮะผมก็ไม่ทราบคือทั้งตั้งแต่พบตรนายมตรีเนี่ย
พูดจาอะไรให้มันชัดเจนสร้างหลักประกันนะฮะ
ส่วนการเริ่มคดีสอบสวนใหม่อาจจะต้องใช้เวลา
แป้งเขาอาจจะแบบให้ให้เริ่มก่อนหรือแจ้งข้อหาก่อนมันคงไม่ทันการ
ก็ผู้ใหญ่ต้องพูดเป็นหลักประกันว่าจะสอบสวนให้ความเป็นธรรมนะฮะ
ผู้ใหญ่แต่ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่เชื่อถือได้นะฮะแล้วแป้งก็มามอบตัวแล้วเราก็เฝ้าดูว่าเขาจะทำจริงไหม
ไม่ใช่บอกว่ามันทำไม่ได้อะไรครับไม่ใช่หลักฐานใหม่ครับ
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยจะให้เหตุผลได้เพียงพอไหมว่าที่ต้องรื้อคดีมาใหม่เพราะหนึ่ง
คำพูดของเสียแป้งเป็นประจักษ์พยานอย่างนี้ สองอย่างนั้นสามอย่างนี้มีเหตุผลรองรับไหม
ที่จะรื้อคดีใหม่ เหตุผลตามกฎหมายมันมีอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าแต่ว่าประเด็นมันอย่างนี้ผมเชื่อว่าสิ่งที่บอกว่าเป็นหลักฐานใหม่ขณะนี้เนี่ย
ในชั้นตำรวจเนี่ยก็ฟังมาแล้วล่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้บันทึกเข้าไปในสำนวนสอบสวน
ซึ่งในแป้งเขาก็อาจจะไม่รู้ในเรื่องของเทคนิคแบบนี้นะฮะ
ไอ้ที่พูดก็ไม่ได้จดที่จดไม่ได้พูดนะฮะมาหมายถึงตอนนี้ก็ว่าโอ้ไม่ใช่หลักฐานใหม่เราเคยพูดมาแล้ว
อ้าวแต่คุณมันไม่ได้ปรากฏในเอกสารน่ะ ถ้าปรากฏในเอกสารครับเชิญนะ ครับ มีคน
มีคนบอกว่า ถ้ามีท่าทีจะรื้อคดีใหม่ แป้งมามอบตัว
แล้วถ้ารื้อคดีใหม่แล้วยังไม่สามารถหาความผิดคนอื่นได้
ก็ก็จบกันไปแป้งก็อยู่ในคุก อย่างนั้นจะดีกว่าที่จะคาราคาซังอยู่แบบนี้ไหม
ก็ต้องทำให้แป้งเขานะฮะยอมรับได้ว่านะฮะพยานหลักฐานเนี่ยมันถูกนำมาพิจารณา
เรียกว่าสิ้นกระแสความจริงไม่ใช่มีอะไรซุกซ่อนอยู่
และโดยเฉพาะคำพูดของเขาที่บอกคนนั้นคนนี้กระทำความผิดกับเขาเนี่ย
ก็มีคำอธิบายเขาสิฮะว่าจริงไม่ได้ผิดอะไร
ก็พูดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวทั้งอายการสูงสุดเอง
ตัวอายการบอยฝ่ายตำรวจอีกคนนึงและชาวบ้านอีกไม่รู้กี่คน
พูดไปสิฮะใครไม่ผิดเพราะอะไรอะไรไม่ใช่อ้ำอ้ำอึ้งแล้วก็บอกว่า
เราไม่ฟังข้อเท็จจริงนอกสำนวน
มันไม่ควรจะมีนะความจริงนอกสำนวนมันต้องมาอยู่ในสำนวนหมดฮะ
แล้วทำให้คนคาใจ เรื่องนี้มีคนคาใจ
ถึงแม้คนจะบอกว่า แป้งเป็นนักโทษควรจะได้รับโทษ
แต่คนก็คาใจกับสิ่งที่เขาพูดนะครับ ครับ
ก็ถูกต้องครับเป็นเราเราก็คล่องใจว่า
ทำไมไปกันตั้งหกเจ็ดคนทำไมกูรับโทษอยู่คนเดียว
คนสั่งคนใช้มีหลักมีฐานใช้โทรศัพท์สั่งไป
ว่าไม่รู้ว่าเรื่องไปแย่งคนไปนึกว่าเป็นชาวบ้านเป็นโจร
ก็พูดเนี่ยผมไม่เห็นมีใครออกมาชี้แจงเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องเป็นราวเลย ครับ
ถือว่าเป็นเดิมพันธุ์ของตำรวจ
บทหนึ่งสำคัญทีเดียวล่ะคราวนี้
เอาละขอบพระคุณนะฮะท่านพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับยินดีครับ
นี่คือเรื่องของแป้งนาโนต
ต้องตามกันต่อครับว่าสุดท้ายขึ้นมาจะจบยังไง